ที่ไปชัยนาฏอยากจะบอกว่าให้ไปขอพรจากหลวงพ่อผอม
เพราะนางเอกลิเกคนนี้ไปขอมาแล้วโชคดี
ครั้งนี้กลับมาเลยมาแก้บนชุดใหญ่ค่ะ
โอ้โห คึกคักจริงขบวนกลองยาวสนุกสนานรื่นเริง
มีชาวบ้านมาร่วมในขบวนกันมากมาย
แต่คนที่เราอยากจะให้คุณผู้ชมโฟกัสก็คือหญิงสาวเสื้อขาวคนสวยคนนี้
รำอยู่ด้านหน้าเลยค่ะนั่นก็คือคุณวิรดาวงเทวัน
เธอเนี่ยเป็นนางเอกลิเกเงินล้านเอ๊ะหลายคนบอกนำนำสกุลอะไรนะ
วงเทวันใช่ไหม นามสกุลคุ้นๆไม่ต้องแปลกใจเพราะว่าเธอเนี่ยเป็นน้องสาวของคุณกุ้งสุทธิราชวงเทวัน ใช่
พระเอกลิเกนักร้องลูกทุ่งชื่อดังไง
ส่วนตัวของคุณวิรดาเองเนี่ยนะเธอก็ยังเป็นนักร้องเพลงลูกทุ่งที่หลายคนคุ้นหูด้วย
กับเพลงรอเพราะรัก เชื่อว่าแฟนๆคงรู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะ รอเพราะรักเหรอ
คราวนี้เธอกลับมาเธอมาที่วัดแห่งนี้เนื่องจากว่าเธอเนี่ยเคยมาขอพรมาขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์
แล้วได้สมปรารถนาก็เลยควงคุณแม่พร้อมกับครอบครัว
เอาขบวนกลองยาวเอาไข่ต้มข้าวต้มมัดมาแก้บนหลวงพ่อผอมที่วัดโพธารามตำบลแพรกศรีราชา
อำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาธ ดีจังเลย
รำกันไปแบบนี้นะแล้วพอรำเสร็จเรียบร้อยนักข่าวไปคุยด้วยค่ะ
คุณวิรดาบอกว่าก่อนหน้านี้ตัวเธอเนี่ยสุขภาพไม่ค่อยดี
คุณแม่ก็เลยมาบ่นกับหลวงพ่อผอมบอกว่าขอให้คุณวิรดากลับมามีสุขภาพดี
ซึ่งการที่คุณแม่บนบานเนี่ยคือบนถึงหลวงพ่อผอมเนี่ยผ่านรูปภาพเท่านั้นเองนะ

แบบเหมือนกับตั้งจิตอธิษฐานถึงท่าน
แล้วปรากฏว่าตัวของคุณวิรดากลับมาสุขภาพดีขึ้น
คุณแม่ก็เชื่อตัวเธอก็เชื่อว่าเป็นเพราะอานุภาพ
เป็นเพราะความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อผอม
หลายคนทำอย่างนี้จริงนะคุณชิสา
ไม่ได้มาที่วัดแต่อธิษฐานผ่านทางรูปภาพ
หรือบางทีอธิษฐานผ่านไทยรัฐทีวีกับช่องทางของเราก็คือตลอดข่าว
คือพูดเลยว่าขอให้จิตไปถึง

เดี๋ยวเขย่าคุณเขย่าไปเรียกไก่ด้วยเหรอครับ
เอาไม่ใช่เสียงอย่างนี้อะ เขย่าเซียมซีเขย่าเซียมซีออกมา
ได้หมายเลข หมายเลข หมายเลข หมายเลข หมายเลข ได้เถอะค่ะได้เถอะค่ะ เดี๋ยวก็รอก่อนนี่ไง
มาแล้วค่ะ ตามนี้เลย
บอกว่าเดี๋ยวจะไปเสี่ยงโชคต่อไปนะคะ
ก็เป็นอีกสถานที่แห่งหนึ่งในจังหวัดชัยนาธิที่หลายคนเนี่ย
พูดถึงกันเยอะ สวย

คนที่มาก็สวย โอ้ย สวยดี

ก็ทำให้มีความสุขแบบนี้ก็ยินดีด้วยนะ
กับเรื่องที่สุขภาพที่กลับมาดีแบบนี้